นนทบุรีนะฮะที่ศูนย์ราชการในช่วงหนึ่งและสองสิงหาคมนะครับ
ทุกผู้ชมครับตอนนี้ต้องไล่จากกล้องวงจรปิด นะตามจุดต่าง ค่ะ
ต่างที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางในการ
มาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับมีภาพจากกล้องวงจร
ปิดเพิ่มเติมเข้ามานะครับที่เจ้าหน้าที่ได้เปิด
สงสัยที่อาจจะไปก่อเหตุอ่า
ในการวางเพลิงร้านค้าย่านประตูน้ำ นี่ฮะ อืม
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่ทางเข้าศูนย์การค้าอินทราประตูน้ำ
จับภาพผู้ชายคนหนึ่งลักษณะการแต่งกายก็คือแบบนี้ครับใส่กางเกงขาสั้นยาวคลุมเข่านะฮะแล้วก็มีเสื้อเชิดสี
สะพายกระเป๋าเป้สีน้ำเงินสวมหมวกสีน้ำตาลและที่สำคัญเหมือนกับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดทุกจุดที่เจอ ค่ะคือทุกคนแต่งตัวคล้ายกัน
ใส่หน้ากากอนามัย ปิดบังใบหน้านะครับอ่าใช่ค่ะ อืม
แล้วหลายหลายจุดก็คือจะขึ้นรถแท็กซี่ เพราะคาดว่าเป็นบุคคลที่มาจาก ค่ะ
พื้นที่ทางชายแดนใต้ที่จะไม่เชี่ยวชาญพื้นที่ในกรุงเทพ
ก็เลยนั่งแท็กซี่อันนี้ที่เป็นรายงานจากหน่วยความมั่นคงนะครับ
ตรงนี้เชื่อว่า อาจจะเชื่อมโยงมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้ร้านค้าในย่านประตูน้ำ
ก็ได้แต่ต้องรอการยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ส่วน
ผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมได้แล้วสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือผู้ที่คาดว่าจะเป็นบุคคลในภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่วันพฤหัสบดีที่สองสิงหาคม นะฮะ ค่ะ
อันนี้เป็นเพลิงไหม้ที่ประตูน้ำช่วงเช้ามืดวันศุกร์นี่ฮะ
อันนี้คือช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่พระหัสบดีที่หนึ่งสิงหาคม
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยเห็นไหม สวม หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าหมดนะครับ
แล้วก็เอาอะไรมาหย่อนไว้ที่ป้ายชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
ก่อนจะมีคนไปตรวจสอบพบแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยก็ไล่ตามกล้องวงจรปิดต่างแล้วเจ้าหน้าที่ก็เจอว่าชายคนนี้ก็ขึ้นรถแท็กซี่
ไปกับเพื่อนอีกคนนึงก่อนที่จะขึ้นรถแท็กซี่ไปหมอชิดนะ
ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้างแถวนั้นก่อนแต่ก็ยังปิดบังใบหน้าเหมือนเดิม
อืม ไปถึงหมอชิดก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอีก แล้วก็ขึ้นรถซื้อตั๋วรถโดยสาร ค่ะ
มุ่งหน้าลงไปทางภาคใต้ค่ะก่อนที่เจ้าหน้าที่ที่ด่านปฐมพรแถวชุมพร
ควบคุมตัวไว้ได้ตอนที่ขึ้นไปตรวจค้นบนรถนะครับ
แล้วก็ส่งตัวมาให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
วันนี้ครับ ทางแม่ของ ผู้ต้องสงสัยนะฮะหนึ่งในนั้นนะครับ
อ่าคือสองคนนี้ที่ถูกควบคุมตัวได้นะครับที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคนหนึ่งชื่อนายลูไอแซงแงกับอีกคนนึงชื่อนายวินดันมาหะ
วันนี้แม่ของนายลูไอนะครับชื่อว่านางรอฮานิง มาฮามะอ่า
พร้อมกับครอบครัวของนายวินดันด้วยนะครับ ได้ขึ้นมาที่กรุงเทพนะฮะ
ขึ้นรถไฟมานะครับมาตั้งแต่เมื่อวานมาถึงเช้าวันนี้นะครับ
มาถึงหัวลำโพงนะครับมาจากนราธิวาส ก็เพื่อจะมาขอเยี่ยมลูกชาย
แล้วก็สอบถามข้อเท็จจริงจากลูกชายว่าตกลงแล้วไปก่อเหตุแบบนั้นจริงหรือ
นะครับ นางรอฮานิง แม่ของนายลูไอบอกว่า
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาและแม่กำลังรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่อยู่
อยากจะให้แจ้งถึงความปลอดภัยของลูกชายอย่างน้อยให้ได้ยินเสียงลูกก็ยังดี
ค่ะ ส่วนที่บ้านนะครับตอนนี้ก็รอลูกชายกันอยู่นะครับ
ลูกชายสอนหนังสือให้กับเด็กที่บ้านนะครับเด็กก็ยังรอลูกชายมาสอนหนังสือนะครับ
หากลูกชายทำผิดหรือไม่ผิดอย่างไรแม่บอกว่าอยากให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
อยากให้เจ้าหน้าที่ให้ให้ความยุติธรรมกับลูกชายด้วยจนถึงวันนี้ตั้งแต่ถูกควบคุมตัวสามวันแล้ว
ยังไม่ได้รับการติดต่อใดจากเจ้าหน้าที่เลยแต่ยืนยันว่าลูกชายเป็นคนนิสัยดี
แล้วกำลังจะรับปริญญาแล้วก็กำลังเรียนต่อปริญญาโทด้วย ส่วนการเดินทางมาที่กรุงเทพของลูกชายนั้น ค่ะ
ลูกชายบอกแม่ว่าขอขึ้นมาเที่ยวหลังจากทำงานวิจัยเสร็จแม่ก็เห็นว่าลูกเหนื่อยก็อนุญาตให้มาเที่ยว
ปกติลูกชายจะมาเที่ยวกรุงเทพสองสามครั้งมากับครอบครัวเชื่อว่าลูกชาย ไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุ
ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพแน่
เพราะว่าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยที่แม่บอกว่ามีภาพตามจุดต่างที่บอกมาแถวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าแถวหมอชิดอะไรเนี่ยไม่เหมือนลูกชาย

ปลอดภัยปลอดภัยอย่างไงเพราะว่าคนที่บ้านตอนนี้ก็กำลังรอดูน้องอยู่ น้องๆนักเรียนของของน้องลูไอเนี่ย
กำลังรอการกลับมาของเจกูเขาอยู่ แม่แค่อยากทราบว่าน้องอยู่ที่ไหนตอนนี้แค่นั้น

ญาติญาติที่กรุงเทพนะฮะเพื่อรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับบอกว่าการควบคุมตัวทั้งสองคนเนี่ย
คือนายลูไอกับนายวินดันเป็นการควบคุมตัวตามพรกรบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้าสี่แปดนะฮะซึ่งได้ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้เจ็ดวัน
หลังจากที่ควบคุมตัวได้ที่จังหวัดชุมพรขณะนี้อยู่ระหว่างการนำตัวไปทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลนะครับ
ซึ่งเวลาเจ็ดวันเนี่ยทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็คือวันที่สองถึงแปดสิงหาคม
โดยทั้งสองคนนั้นถูกควบคุมตัวไว้ ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมได้มีการตรวจร่างกาย
แล้วเข้าสู่กระบวนการซักถาม ซึ่งสิทธิ์ของผู้ต้องหาขั้นพื้นฐานที่จะได้รับการเยี่ยมของญาตินั้น
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณแม่ของนายลูไอกับครอบครัวนายวินดันก็ลองติดต่อที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูนะครับ
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ ได้รับสิทธิ์ของผู้ถูกสักถามตามปกติ
มาตรฐานเดียวกับผู้ถูกควบคุมตัวรายอื่น
เจ้าหน้าที่ทำการควบคุมโดยปฏิบัติตามกรอบของกฎหมาย
จัดให้ได้รับสิทธิ์ของผู้ถูกควบคุมตามปกติไม่ได้เป็นไปตามข่าวลืออื่น
หรือกระแสข่าวอื่นตามที่ปรากฏในโลกโซเชียล
ตอนนี้ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ในการทำงานก่อนขอให้เชื่อมั่น
แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากทางราชการเท่านั้น
นะฮะอันนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ยืนยันมา
นี่ก็ทำให้เห็นภาพของคดีวางระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ใช่ค่ะ